เราก็จะแนะนำแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่นะคะอยู่ที่จังหวัดกาลสิน
นั่นก็คือทะเลบัวแดงค่ะอยู่ที่อำเภอยางตลาด
พื้นที่ตรงนี้เนี่ยกว่าพันไร่เลยทีเดียวคุณผู้ชม ทะเลบัวแดงแห่งใหม่นี้นะคะ
อยู่ที่อ่างเก็บน้ำหนองย่าม้าตำบลอีตื้ออำเภอยางตลาดจังหวัดกาลสิน
มีพื้นที่ประมาณหนึ่งพันไร่ค่ะพอเข้าสู่หน้าหนาวเนี่ย
ก็จะมีดอกบัวแดงบานสะพรั่งละลานตาเต็มไปเต็มไปทั้งพื้นที่เลย
ก็สร้างความประทับใจให้กับผู้ที่พบเห็นนะคะซึ่งอ่างเก็บน้ำหนองย่าม้านี้
ก็อยู่ในการดูแลของกรมชลประธานรับน้ำมาจากป่าสงวนแห่งชาติดงระแนงค่ะ
ชาวบ้านได้อาศัยน้ำในการอุปโภคบริโภคและทำการเกษตร
บางคนก็จับปูจับปลามาเป็นอาหารแบบนี้ทุกปี
แต่ว่าปีนี้มีเรื่องแปลกก็คือว่า
ดอกบัวแดงที่เห็นเนี่ยนะคะเป็นดอกบัวแดงที่เกิดตามธรรมชาติในอ่างเก็บน้ำ
มันก็ขยายพันธุ์เรื่อยนะคะจนเรียกว่าเต็มพื้นที่
แล้วตอนนี้ก็เบ่งบานสะพรั่งกลายเป็นทะเลบัวแดง
มองไปเนี่ยโอ้โหสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ

ใช่เพราะปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะมันจะมีดอกบัวบานเป็นหย่อม
แต่ปีนี้มองดูแล้วมันเป็นแพร่กว้างใหญ่ภัยศาลมาก
ชาวบ้านก็เลยเสนอแนวทางพัฒนาให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่
เปิดรับนักท่องเที่ยวในฤดูการที่จะเป็นการท่องเที่ยวช่วงปลายปีแบบนี้
เพราะฉะนั้นนะจ๊ะไม่ใช่มีแค่อุดรธานีเท่านั้นแล้ว
ที่กาลสินยางตลาดก็มีด้วยเหมือนกัน